สมุยโอ้โหเดือดมาก

แล้วก็ได้ได้แฟนมาเลยนะคะนี่อยากจะบอกว่าไปสองคนเนี่ยแฟนถ่ายให้
ซึ่งก็ถามว่าแล้วอีกสองคนนี้ใครถ่ายให้
ตั้งกล้องเองเสร็จสับแต่คนก็แซวว่างานนี้จะเป็นพรีเวดดิ้งหรือเปล่า

แซ่บเซ็กซี่สมุยสะเทือนเลยค่ะ
แต่บอกว่าเป็นทริปพรีฮันนิมูลจริงไหมคะ?

คนเม้นต์เยอะมากอึมขึ้นนะ

มันด้วยความที่เราดูแลตัวเองก่อนไปด้วยแหละ
เพื่อนเข้าไปเม้นยินดีมากมายเลยนะคุณปาย

อะไรของมึงอะไรอย่างนี้ก็มี
เพื่อนแซวเพื่อนแซวเพื่อนหมั่นไส้อะไร

เลยเพราะฉันมีความสุข นี่นะคะ

แต่ตอนนั้นครั้งหนึ่งตอนนางมาออกรายการของไทยรัฐ
นางก็ถ่อมตัวนะว่าแฟนไม่ได้ไฮโซ

อาชีพรวยนิสัยรวยนี่พวกเราชอบมากเลยนะคะ